ถ้าหล่อแล้วฮาด้วยยกให้เลย

ทั้งหล่อทั้งฮาคนนี้แล้วบอกเลยว่ามาถูกจุดถูกเรื่องเลย
โดยเฉพาะเรื่องที่เพิ่งออนไปคุณผู้ชมค่ะ

คนพร้อมใจกันเอ่ยปากชมว่าแนวนี้โอ้มันเกิดมาเพื่อโอ้จริงโอ้
นี่พระเอกที่หล่อด้วยฮาด้วยตัวจริงค่ะแบบฮาแบบไม่ต้องพยายาม
เพราะว่ามันเป็นคาแรคเตอร์ที่ไม่ได้ไกลตัวมากเพราะเขาเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้ว
รู้สึกว่าเล่นไปก็เป็นตัวเองไปแต่งานนี้นะคะคุณค่ะ
หนุ่มโอ้เขาไม่ได้ปิดกั้นตัวเองเรื่องบทบาทอื่นนะ
ไม่ใช่ว่าเออโอ้มาสายฮาสายฮาอย่างเดียวเลยสายอื่นไม่เอาไม่ใช่
ถ้าผู้จัดคนอื่นให้โอกาสบทแนวดราม่าร้องห่มร้องไห้
แอคชั่นอะไรก็แล้วแต่หรือแตกต่างออกไปจากที่เคยเล่น
โอ้บอกว่ายินดีรับหมดฮัลโหลเวลคัม
หลังจากนี้คงจะมีละครนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดกล้องแล้วครับ
จริงผมก็เปิดรับว่าถ้ามันเป็นบทที่แบบยากไปเลย
หรือว่าห่างจากตัวเราอะไรอย่างเงี้ยครับโอ้ก็รู้สึกว่ามันก็น่าสนใจครับ
ละคร comedy เพราะว่ามันมันใช้ energy เยอะก็จริงแต่มันสนุกอะครับ
เวลาดูมันก็เบาสมองแต่ว่าดราม่าผมก็รู้สึกว่ามันก็ได้พิสูจน์
แบบได้ลองเล่นอะไรที่มันลึกอะไรอย่างนี้มันก็สนุกคนละแบบครับ
ผมก็ชอบทั้งสองแบบนะครับแต่ถ้าให้เลือกก็ชอบคอมเมดี้มากกว่า
แบบไหนก็ได้แต่ถ้าให้เลือกคือชอบคอมเมอดี้มากกว่า
เข้าใจเพราะว่าดูโอแล้วเล่นเป็นตัวเองสุดเลยอะ นะคะ ตลกอะ
ย้อนยุคก็ได้นะบอกว่าปัจจุบันก็ดีคุณผู้ชมค่ะ
พูดกันแบบไม่มีสติกันแล้วนะ พูดกันแบบไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าเมาความหล่อของโอ้ เสื้อหนังอย่างเงี้ยแว่นอย่างเงี้ยโอ้
อยากเจอมาริโอตัวจริงจัง อืม เจอน้อย มาก เหรอค่ะ เจอมา แล้ว เจอแล้วแล้วคุณจะเคลิ้มบอกเลย ทำไมต้อง